ปิดท้ายเป็นเรื่องราวความประทับใจบนโลกออนไลน์
ที่ก็ต้องกดไลค์รัวให้เหมือนกันนะคะ
หน้าที่กดไลค์เป็นของดิฉันนะวันนี้

เป็นเหตุการณ์ที่มีคนรุมกันช่วยชีวิตตัวเงินตัวทองค่ะ
ผู้ใช้งาน Facebook ที่มีชื่อว่าจิรานิยมนะคะโพสต์ภาพ
พร้อมเล่าถึงวินาทีเข้าช่วยเหลือตัวเงินตัวทอง
ขณะเข้าเวรป้อมยามกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
บอกว่าขับขับรถมาได้ยินเสียงรถเหมือนเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลงมาพบว่าปุ๊บตัวเงินตัวทองค่ะ
เหยียบนอนขวางถนนอยู่นะคะ
ก็เลยไปลากมาไว้บริเวณริมฟุตบาท
ในใจตอนแรกขนาดนี้ไม่น่ารอดนะคะคงช่วยอะไรไม่ได้
เพราะว่าไม่มีเงินแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไหนจะรับรักษาตัวเงินตัวทอง
ระหว่างที่เจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้นอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
ก็มีคนแชร์เหตุการณ์ในไลน์กลุ่มของกองกำกับการอารักขาสอง
ก็มีคนมีน้ำใจค่ะติดต่อหมอแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์
ตลอดจนช่วยบริจาคเงินกว่า สองพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ยังมีผู้มาอาสาขับรถช่วยเหลือขนย้าย
ตัวเงินตัวทองที่ได้รับบาดเจ็บตัวนี้ด้วย
เมื่อถึงมือสัตวแพทย์นะคะก็ได้ทำการตรวจรักษา
พบว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้ไม่มีกระดูกส่วนไหนแตกหัก
จึงได้ทำแผลแล้วก็ฉีดยา
ก่อนที่จะนำตัวเงินตัวทองกลับไปปล่อย
ในบริเวณจุดเดิมที่พบนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไป
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความชื่นชมค่ะ
แม้ว่าตัวเงินตัวทองจะเป็นสัตว์ที่หลายคนไม่ชอบ
แต่ชีวิตก็คือชีวิตนะคะ
ทุกคนพยายามช่วยอีกหนึ่งชีวิตบนโลกใบนี้อย่างสุดความสามารถ
ก็เป็นเรื่องราวเล็กในน้ำใจที่ยิ่งใหญ่
ที่มอบให้แก่สัตว์ร่วมโลกด้วยกันนั่นเองค่ะ
ในเฟซบุ๊กมีเขียนบอกด้วยนะว่าคุณหมอน่ารักแล้วก็ใจดีมาก

คิดแต่อาจจะเป็นค่ายาเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ใช่ ช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองเยอะนะคะ ค่ะ
อย่างที่ใครใจจำกันได้ก็เหมือนเป็นโมเมนต์ที่ตัวเงินตัวทองเป็นเพื่อนกับมนุษย์
ตัว ใหญ่ๆอะเหรอ อันนั้นน่ากลัวจริงๆ ที่ ที่ตัวใหญ่ เท่าเออทีมข่าวเตรียมคลิปไว้ด้วยนะจริงๆแล้ว
จะบอกว่าจริงนะอย่างที่คุณตำรวจเขาคิดว่าแบบต่อให้มีเงิน
ก็ไม่รู้จริงว่าคลินิกไหนรับรักษาบ้าง
สมมุตินะคะถ้าจะมองว่าเป็นคือสัตว์พิเศษที่อาจจะต้องได้รับการดูแลพิเศษหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นสัตว์ที่เหมือนกับว่าไม่รู้เนอะแต่มันก็อยู่บ้านเรามานาน
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงไง มันก็ไม่ใช่จะโอ้โหพาไปให้ ไม่ใช่
เหมือนน้องหมาน้องแมวพาไปพบ สัตวแพทย์อะไรได้ แบบนี้ค่ะ อืม

ที่ต้องรู้แบบกลไกในร่างกายเขาอะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่าต้องชื่นชมทุกฝ่ายด้วยนะคะ

และคุณสัตวแพทย์ที่ใจบุญและช่วยชีวิตเขาไว้ได้สำเร็จนั่นเองนะคะ